นี่ค่ะวัยรุ่นนะคะ
นักเรียนช่างต่างสถาบันค่ะคุณผู้ชม
ฝั่งหนึ่งไปจอดติดไฟแดงตรงแยก

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่อำเภอบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเซานะคะ
ดูเหตุการณ์กันหน่อยคุณเห็นไหมกลางวันแสก ช่วงเที่ยงวันด้วยนะ
เจอกันเนี่ยไม่ได้เลยนะ ไม่ได้เลยค่ะ
เห็นกันยังไม่ได้เลยนะฮะ ไม่ได้เลยค่ะ
ไม่รู้เป็นอะไรนะแล้วปรากฏว่าอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยขโมย
ขโมยหมวกกันน็อกอีกฝั่งไปด้วยนะคะครับ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมคลิปนี้เพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้
นำมาโพสต์ไว้นะคะพร้อมกับระบุข้อความบอกว่า
เกิดขึ้นบริเวณแยกไฟแดงโรงเรียนเทศบาลสองถนนสิริโสธร
ใกล้ห้างโรบินสันฉะเชิงเศร้า
พลเมืองเขาถ่ายคลิปไว้ได้
ไม่ทราบว่าทั้งสองฝ่ายมีเรื่องอะไรกันมาก่อนหรือไม่
แต่ที่แน่คือฝ่ายนักเรียนช่างได้ขโมย
หมวกกันน็อกของนักเรียนคู่อริต่างสถาบันไป
เพราะฉะนั้นแล้วพฤติการเหล่านี้
ถือว่าเข้าข่ายความผิดฐานทำร้ายร่างกายแล้วก็ชิงทรัพย์
สามารถนำใบแจ้งความให้ตำรวจติดตามนักเรียน
นักเลงกลุ่มนี้มาดำเนินคดีตามกฎหมายได้ค่ะ
ไทยรัฐทีวีเดินทางไปที่บ้านของเด็กชายเอ

เป็นหนึ่งในนักเรียนช่างที่ถูกรุมทำร้าย
ไปคุยกับแม่ของนายเอหน่อยซิว่ามันเกิดอะไรขึ้นครับคุณแม่
คุณแม่ของนายเอเล่าบอกว่าลูกชายเนี่ย
จะเข้าเรียนที่วิทยาลัยช่างแห่งนี้
ได้สักประมาณไม่ถึงไม่นานนะคุณ
ปีหนึ่งค่ะในสาขาช่างกลโรงงาน

ปกติแล้วลูกชายแม่เป็นไงเราก็ถามนะครับ
แม่บอกว่าปกติแล้วลูกชายนายเอ
ไม่เคยมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกับใคร
หลังเลิกเรียนก็จะมาช่วยแม่ขายของ
อาทิตย์ก็จะไปรับจ้างล้างรถที่ร้านคาแคร์
เมื่อวานนี้หลังลูกกลับมาที่บ้าน

จนกระทั่งสามีของเธอเนี่ยก็คือคุณพ่อของเด็กเนี่ย
รู้ก็เลยไปถามลูกชาย
ได้ความว่า ลูกชายบอกพ่อแบบนี้
บอกว่าช่วงพักเที่ยงได้ออกไปนอกโรงเรียน
เพื่อนชวนไปเปลี่ยนหลอดไฟรถจักรยานยนต์
ขณะกำลังกลับเข้าโรงเรียนมีกลุ่มวัยรุ่นต่างสถาบัน
ได้ตะโกนให้ของลับแก่นายเอและกลุ่มเพื่อน
เพราะฉะนั้นกลุ่มเพื่อนของนายเอเห็นว่า
คู่อริต่างสถาบันเข้ามากันหลายคน

เจอกันก็ต้องยั่วยุกันนะฮะ
ปรากฏว่าอีกฝั่งหนึ่งมาเยอะ
ฝั่งของนายเอก็เลยเร่งเครื่องหลบหนี
แต่หนีไม่พ้นเพราะรถมาจอดติดไฟแดง
บริเวณจุดที่มีคนถ่ายคลิปนี่แหละค่ะ

ลงมาทำร้ายร่างกายนายเอกับเพื่อน
ชกต่อยที่บริเวณศีรษะจนหัวเนี่ย
ปูดบวมแล้วก็ขึ้นรถหลบหนีไปนะคะ
ส่วนภาพที่เห็นว่ามีกลุ่มวัยรุ่นเนี่ย
หนึ่งในนั้นก้มลงเก็บสิ่งของบางอย่าง
ก็น่าจะเป็นสนับมือที่เตรียมมานะคะ

สำหรับทรัพย์สินที่เสียหายค่ะ
ที่หายไปนะคะก็มีกระเป๋าสตางค์แล้วก็หมวกกันน็อก
ซึ่งตอนนี้ก็ไม่ทราบว่าหายไปในช่วงไหนนะคะ

ก็จะไปรับตัวที่วิทยาลัยช่าง
พาไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลพุทธโสธร
แล้วเดี๋ยวจะพาลูกไปแจ้งความดำเนินคดี
กลุ่มวัยรุ่นที่มารุมทำร้ายลูกชาย
ที่โรงพักเมืองฉะเชิงเซานะคะ
แม่ของนายเอเนี่ยเล่าบอกว่า
รับไม่ได้จริงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

แต่พอเห็นคลิปแบบนี้รู้สึก

มาทำร้ายร่างกายลูกชายเธอทำไม

ไม่อยากหาคำตอบแต่สิ่งที่จะทำคือจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดค่ะ